รีนเนี่ยหายไปไหนฉันจะบอกว่านี่เขาไปที่คำชโนธนะคะ
ไปที่จังหวัดอุดรธานีคึกคักเลยทีเดียวไม่ได้ไปคนเดียวด้วย
มีที่มาที่ไปเพราะไปพร้อมกับทัพ
เดชยายาแต้วนะคะแล้วก็เคนภูมิด้วย
ไปเพื่อที่ว่าจะไปเตรียมความพร้อม
เพื่อบวงสวงหนังนาคีภาคสองนั่นเองค่ะ

ก็เป็นคลิปสองนางเอกดังค่ะ
แต้วแล้วก็ยายากำลังซ้อมฟ้อนรำกันอย่างขมักเขม่นเลย

ได้ติดตามกันแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะฮะ

แล้วก็คือน้องดาราทุกคนเนี่ยทุ่มเทมากเลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ก็หวังว่าผู้ชมเนี่ยก็จะติดตามกันเหมือน
เหมือนกับที่ชื่นชอบละครที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
คือละครเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ย
จะเป็นอย่างไรจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนาะ